หนุ่มวัยยี่สิบห้าปีคนหนึ่งนะฮะ

คดีที่นายอนุสรสนทิ

วัยยี่สิบห้าปีนะครับถูกคนร้าย
สองคนขี่จักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อก

ยิงจนเสียชีวิตหลายนัดเลยนะครับ

พักของตัวเองนะครับซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์

ซึ่งเขาก็เป็นร้านขายโจ๊ก
ขายต้มเลือดหมูด้วยน้าสาวก็
เปิดเป็นร้านขายหมูปิ้งนะครับ

แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยเรียนอาชีวศึกษามา

นี่ครับนายอนุสรหรือว่านุนะครับ

คดีนี้วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่วัดมะขามนะครับ

นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่นี่

ซึ่งเป็นน้าสาวของนายอนุสรที่

หลังจากยิงหลานชายไปแล้วนัดหนึ่งว่า

คนร้ายก็ไม่หยุดตามไปจ่อยิงจนหลานเสียชีวิตนะครับ

เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์แปลกตั้งแต่ช่วงตีสี่ก็คือคืนช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตีสี่เนี่ย
มีคนแปลกหน้าขี่รถจักรยานยนต์

ตอนนั้นนายอนุสรหลานชาย

ขี่เลยไปขี่เข้าไปทางวัด

เพราะคิดว่าเออสงสัยพนักงานบริษัทแถวนี้
มาหาซื้อของกินก่อนไปทำงานมั้ง

หลานชายไปซื้อเนื้อหมู

และกำลังล้างอุปกรณ์เพื่อเตรียมขายของ

คันเดิมเลยขี่ย้อนกลับมา

ก็คือคนซ้อนท้ายที่ใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่นะฮะ

แล้วก็จ่อยิงนายอนุสรจนล้มลง

หลานเนี่ยถูกยิงเจ็บหนักแล้วนะ

อย่าทำอะไรหลานชายเลยขอเถอะขอเถอะ
คนร้ายไม่พูดอะไรฮะเงียบ

คือกะเอาให้ตายยิงตายเลยนะครับ
นางสมศรีนางสาวสมศรียอมรับว่า
ตอนนั้นตกใจแล้วก็ห่วงหลานมาก
ก็เลยไม่ทันดูว่ารถคันนี้

แล้วก็เรียกร้องร้องให้คนมาช่วย

นายอนุสรเหมือนกับพยายามจะพูด

แล้วก็หมดสติแล้วก็เสียชีวิตไป

เพราะว่านายอนุสรเคยเป็นสิทธิ์เก่า

แล้วก็สถาบันเทคโนโลยีปฐุมวัน

เขาเหมือนได้ขับรถมาทำทำ

เพราะคืนวันเกิดเหตุหลานทุกที

แต่คือหลานตื่นสาย
ตลาดช้าเลยคาดเคลื่อนกันเนี่ยช่วงช่วงครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงที่หลานที่หลานช้า
ไม่งั้นตีสี่เขาต้องเตรียมมาต้มเลือดต้มไส้แล้ว
ที่ยิงทั้งหมดอะหกนัดเลย ตอนแรกเลยที่ก่อนจะล้มมาซ้ำอะ
ก่อนจะล้มมาซ้ำยิงสามสี่นัด ปั้งปั้งทีแรก
ไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนแต่คือแบบว่าแล้วก็รวยปั้งปั้งปั้ง
สามนัดแล้วล้ม พอล้มเสร็จแล้วหลานก็ล้มเพื่อจะวิ่ง
ตอนจะวิ่งหนีแล้วล้มมาล้มข้างน้าน้านั่งยองอยู่ตรงข้างโต๊ะหินอ่อน
พอล้มเสร็จน้าก็เห็นเขาเดินมาเดินมาแบบใจเย็นมากเลยเนี่ย
น้าก็เลยยกมือไหว้ขอร้องอย่าซ้ำเลยอย่าซ้ำหลานอะไรอย่างนี้
เขาก็มาเจาะยิงลงหลานอีกปุ้งปุ้งหมดพอดีหกนัด
เขาก็เดินกลับขึ้นรถไปแล้วขับออกไปเลยสถาบันการศึกษาค่ะ
เพราะว่าน้องเคยเรียนช่างกลมาปฐุมวันมาปีครึ่ง
แล้วคือแบบว่าน้องต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเองก็เลยแบบว่าช่วงนั้นมีข่าวแทงกันบ่อย
เขาก็เลยแบบว่ากลัวแม่เขากลัวว่าลูกเขาจะมีอันตรายอะไรอย่างนี้

แล้วตัวคนก่อเหตุนี่ขับรถมาแต่งกายยังไงรถอะไรพอสังเกตเห็นไหมครับ
เท่าที่แบบว่ามันเป็นช่วงมืดเห็นแต่เป็นรถผู้หญิง
รถผู้หญิงแล้วก็คนซ้อนเนี่ยคือใส่แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตสีดำทั้งคู่ใส่หมวก
เรายังคิดว่าเซลล์อะไรจะมาแต่ไวอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่เซลล์แล้วอะไรอย่างนี้
ขณะที่นายปรีชาและนางนิพาพรพ่อและแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับ
เชื่อว่ามูลเหตุที่ทำให้ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตน่าจะมาจากเรื่องของสถาบันการศึกษา
เพราะว่าลูกชายเคยเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีปฐุมวันแต่ว่าตอนนั้นเข้าไปเรียนได้แค่ปีครึ่งนะฮะ
แล้วก็ลาออกมาเนื่องจากทางพ่อแม่เองก็กลัวว่าลูกจะเสียชีวิต
เพราะว่าลูกชายเนี่ยมีเพื่อนสนิทอยู่สี่คน ไปเรียนที่ปทุมวันด้วยกันนะ
แล้วสี่คนเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนมีสองคนถูกคู่อริต่างสถาบันทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้ว

พ่อกับแม่ก็เลยเอ้าออกเถอะลูก
แต่ก็ไม่คิดว่าในกลุ่มเพื่อนสี่คนเนี่ยลูกชายต้องมาเสียชีวิตเป็นคนที่สาม
ทั้งที่ออกมาแล้วออกมาหลายปีแล้วด้วยจนไปเรียนจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งด้วยแล้ว
ลูกก็ไปในหนึ่งในสี่นั้นนะ
แต่ก็พอไปเรียนเดือนแรกก็เสียชีวิตไปสองคนนะ
มันก็มีสองประเด็น สี่คน สมัครเรียนฟุตบอล
ไปเรียนปฐุมวันสี่คนนั่นแหละแล้วก็ไปเรียนได้เดือนหนึ่ง
ช่วงกลับจากหอเนี่ยมีเพื่อนรุ่นพี่เจอว่าไปเดินอยู่
เจอทั้งสี่คนแล้วพอกลับบ้านก็มาโดนยิงที่รถแท็กซี่สองคน
แล้วลูกชายก็ไปกับเพื่อนอีกคนนึงเลยก็ไม่โดน
วันนั้นถ้าก็ไปด้วยกันก็อาจจะโดนหมด
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุวันนี้นะคะชุดสืบสวนสภ.สวนพริกไทย
ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนภูทรจังหวัดปทุมธานีหลังการประชุมเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรชัยเด็ดขาดผู้กำกับการสพสวนพริกไทย
ก็บอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานพยานแวดล้อมนะคะ
แต่เนื่องจากว่าเวลาที่เกิดเหตุคือช่วงเช้ามืดพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์น้อยมาก
กล้องวงจรปิดก็ยังติดปัญหาในการไล่เรียงลำดับเหตุการณ์
เพราะว่ากล้องวงจรปิดบางจุดชำรุด
ส่วนรถที่ใช้ในการก่อเหตุตอนนี้ยังไม่สรุปค่ะว่าเป็นรถรุ่นอะไรรถสีอะไรนะคะ
เพราะว่าจากการดูจากกล้องก็รู้แค่ว่ารถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถจักรยานยนต์
ทรงเล็กคล้ายกับรถออโตเมติกทั่วไป
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถออกหมายจับได้เพราะว่าพยานหลักฐานยังไม่พอค่ะ
ส่วนประเด็นการก่อเหตุตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นนะคะคือ
ปัญหายาเสพติดกับสถาบันการศึกษาที่ผู้เสียชีวิตเคยเรียน
เพราะว่าจากการสืบสวนสอบปากคำคนใกล้ชิด
ก็พบว่าผู้เสียชีวิตชอบโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเกี่ยวกับสถาบันการอาชีวะ
แล้วก็เป็นคนที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องในสถาบันอาชีวะค่อนข้างเยอะพอสมควร
ซึ่งผู้เสียชีวิตนั้นมีฉายาในกลุ่มด้วยนะคะว่าเป็นพี่ใหญ่สามทศวรรษ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็เจอข้อมูลบางอย่างว่านายอนุสรณ์ผู้เสียชีวิตโพสต์เกี่ยวกับสถาบัน
แล้วก็มีคู่อริมาแสดงความคิดเห็นลักษณะของการท้าทายกันด้วย
แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะว่าเป็นประเด็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบันมาก่อเหตุนะคะ
แต่ว่ามันมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาในลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่ทางครอบครัวเขาบอกเขาไม่เคยรู้ข้อมูลเหล่านี้นะ
ส่วนการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับทางครอบครัวบอกว่า
จะสวดพระอภิษฐรรมศพห้าคืนด้วยกันนะครับ
ครอบครัวบอกว่าก็ไม่ต้องการที่จะเก็บศพไว้
เพื่อจะไปกดดันอะไรเจ้าหน้าที่นะฮะ
ทุกคนก็อยากให้นายอนุสรจากไปอย่างสงบนะครับ
แต่ก็อยากให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดนั่นแหละ